ความเคลื่อนไหวของกลุ่มปกป้องสถาบันนำโดยอุหฤทัยม่วงบุญศรี
ซึ่งโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเราจะบอกเวลาในการนัดหมายกันที่ไหนเนี่ย
โมงเช้าเมื่อเช้าแล้วก็เตรียมพร้อมไปเจอกันตอนสิบโมง
ที่สุดนะฮะก็โพสต์ไว้แล้วก็บอกว่าไปเจอกันหน้าสถานทูตอเมริกา
พอสิบโมงแล้วคุณอุฮารุทัยพร้อมด้วยคนที่สวมใส่เสื้อสีเหลือง
ก็เดินทางไปหน้าสถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทย
โดยมีมวลชนสวมเสื้อสีเหลืองชูพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ
มาร่วมแสดงจุดยืนที่หน้าสถานทูต
ใจความสำคัญของการมาแสดงพลัง
อุ๊เปิดเผยนะครับว่าการออกมาแสงพลังในครั้งนี้
ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งรับไม่ได้กับการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนักศึกษา

เป็นที่เคารพสัทธาของคนไทยทั้งชาติ

แต่ความมั่นคงของสถาบันกลับถูกนำมาโยงกับการเมืองนะครับ
ส่วนสาเหตุที่มายังหน้าสถานทูตอเมริกัน
ก็เพราะว่าไทยเป็นมิตรกับสหรัฐอเมริกามาโดยตลอดนะครับ
ครั้งนี้ก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าส่วนใหญ่การชุมนุม
ที่มีการยุโยงปลุกปั่นให้คนในชาติเกิดความแตกแยกนั้น
มาจากคนที่อยู่ในต่างประเทศ
พร้อมที่จะออกมาปกป้อง
แล้วก็ชูป้ายบอกโลกว่าประเทศไทยเป็นประเทศ
ที่ไม่สามารถให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงได้นะครับ
ส่วนการไปยื่นหนังสือสถานทูตเยอรมนีของกลุ่มปลดแอบเมื่อวานี้
คุณอุ๊ก็ตอบบอกว่าเป็นการชักศึกเข้าบ้านนะครับ
ยังพูดถึงการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี
ของผลเอกประยุทธ์จันโอชาบอกว่าเป็นการเดินมาถูกทางแล้ว

ก่อนหน้านี้ประเทศเกือบจะล่มจม
และบริหารประเทศเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง
แล้วก็จุดเริ่มต้นของการแบ่งแยก

ก็เริ่มต้นจากรัฐบาลสมัยก่อนนู่น

และหากไม่มีพลเอกประยุทธ์เข้ามาปฏิวัติในตอนนั้น
ประเทศก็จะล้าหลังกว่าประเทศเพื่อนบ้าน
นี่เป็นเหตุเป็นผลของคุณอุหาริไทยเขานะฮะ
คุณอู๋ฮารุทัยยังได้เตือนไปยังกลุ่มมวลชน

ตนจะประกาศรวมพลคนรักสถาบัน

เพราะตนเชื่อว่าคนที่รักชาติรักสถาบัน
ยังมีจำนวนมากกว่ากลุ่มนักศึกษานะครับ
ส่วนการแสดงจุดยืนของอุฮารุทัยและกลุ่มมวลชน
ก็ใช้เวลาในการยืนแสดงสัญลักษณ์
ประมาณหนึ่งชั่วโมงหน้าสถานทูต
ก่อนที่จะมีการประกาศยุติการรวมตัว
แล้วก็แยกย้ายกันนะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ได้โพสต์เฟสส่วนตัวนะครับ
บอกว่าให้ไปร่วมแสดงจุดยืนปกป้องสถาบันกัน
พบกันที่ลานพระรูปรหกหน้าสวนลุม
อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้คือวันนี้
โมงเย็นแฮชแท็กพลังเงียบ
แฮชแท็กอนุชนรักชาติศาสตร์กษัตริย์นะฮะ

ทวงคืนความยุติธรรม
แล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มราศดร
เขาถูกกลุ่มคนเสื้อสีเหลืองทำร้ายร่างกาย
เขาก็นัดรวมตัวกันวันนี้หน้าตึกอธิการบดี
ใกล้กับรานพ่อขุนในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ